แบบนี้เลยเบนเรวิยานัน
คุณผู้ชมคนนี้น่ารักมากเลย

แต่ว่ามันไปที่ไหนมันถึงจะประสบความสำเร็จ

เธอเนี่ยคือคนนึงที่ไปไหว้พระแม่ลักษมี
ก่อนที่ท่านจะดังในโลกโซเชียลด้วยซ้ำไป

ดวงเบนถูกฉลกกับพระแม่รักษมีนะ

ก็ไปไหว้ขอพรให้พบเจอกับชีวิตที่ดีมีความสุขค่ะ

ดูยากที่จะขึ้นมาเป็นแบบเบอร์ต้น

ตอนนี้เนี่ยสาวเบนได้เลื่อนขึ้นมาเป็นนางเอกเต็มตัวแล้ว
ประกบคู่กับหนุ่มฮอตเลยคุณก๊อตจิรายุ

เรื่องราวความรักกับแฟนหนุ่มคุณอ๊อฟชานนท์ค่ะ

ทุกอย่างมันพอเหมาะพอจบพอเจาะไปหมดเลย
คือมันไม่หวือหวาแต่มันสม่ำเสมอ

ซึ่งสาวเบนเชื่อว่าทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้วนะ
เหมือนเป็นดวงที่ทำให้เธอพบเจอแต่สิ่งดีค่ะ
ไปฟังเสียงสาวเบนกันนิดนึงค่ะ

โถถูกพระแม่ โถ ทำไม พูด

อะคะไม่พูดชื่อบาดใจ

ส่วนใหญ่จะขอเรื่องงานมากกว่าค่ะ
ถ้าความรักก็คือให้มันเป็นไปตามธรรมชาติอะไรอย่างนี้
เราไม่มีเงินเราอยู่ไม่ได้

ใช่แต่ถ้ามีผู้ชายบ้างก็ดีนะคะ
ตอนนี้คานจะทับมาคอจะคอจะหักแล้ว